เช่นเดียวคนในวงการบันเทิงนะคะ

นะคะแล้วก็นี่ค่ะ มีรูปหลักเลยเนี่ยคุณทัศนัยโคตรทองนะ
ประกาศข่าวของเราที่ไปลงพื้นที่มาหลายวันแล้วนั่นเองนะคะ
แล้วก็มีคุณมัดหมี่นะคะโอ้คือมากมายจริงค่ะ
พี่แจ๊กกะรีนก็รีบโทรหาท่านนี้เลยนะคะ
พี่บุ๋มปนัดดานั่นเองนะคะนี่ของเป็น
ของพี่บุ๋มเนี่ยมาเป็นคลิปน้ำตาร่วงน้ำตาไหลกันเลย
ต้องนะคะดิฉันยังรู้ว่าพี่บุ๋มยังไม่นอนนะคะ

อาจจะเป็นการพูดคุยกันทางเฟสไทม์
ที่พี่บุ๋มหลายคนก็บอกพี่บุ๋มยังไม่ถอดขนตาอีกเหรอ?
ยังไม่ถึงเวลานอนพี่บุ๋มต้องสวยนะคะเขาเป็นนางงามค่ะ
ฟังความรู้สึกกันดีกว่าในฐานะที่เป็นคุณแม่ด้วย
แล้วก็คือน้องที่ติดในถ้ำเนี่ยอายุเท่ากับลูกของพี่บุ๋มด้วยนะคะ
ไปฟังเลยค่ะเป็นการเฟสไทม์พูดคุยกันค่ะ
ดีใจน้ำตาไหลเลยอะจริง
เพราะว่าเราเคยเจอเด็กกลุ่มนี้แล้วอะนะคะ
ตอนที่บุ๋มไปวิ่งกับพี่ตูนวันที่ยี่สิบห้าธันวา
แล้วก็อายุน้องเขาก็ไม่ไกลกับลูกสาวพี่
มันเลยรู้สึกแบบอินค่อนข้างจะอินกับข่าวนี้มากพอสมควร
ทุกเช้าเราก็จะตื่นมาคอยเช็คข่าวว่าเออเจอตัวหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
พอบอกว่าเจอแล้วแบบโหยแบบดีใจมากดีใจแบบน้ำตาไหลเนี่ย
ค่ะ โอ้ ร้องไห้กอด กอดผัวเลยแบบเจอแล้วเจอแล้ว
จนสามีหันมาแซวเลยบอกว่าเนี่ยดีใจได้เจอลูกเราแล้วนะ
แล้วพี่บุ๋มถ้าสมมุติเจอน้องเนี่ยออกมาพี่บุ๋มอยากจะบอกน้องอะไรไหมคะ
อยากจะบอกว่าน้องสุดยอดมาก การ
แล้วอยากจะขอชื่นชมโค้ชค่ะ
กว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
ต้องชมโค้ชจริงค่ะที่ดูแลเด็กจนแบบรอดมาจนถึงตอนนี้
แล้วก็เนี่ยมากลับออกมากลับออกมาเจอพ่อแม่ได้ขนาดเนี้ย
อันนี้ต้องปรบมือให้โค้ชจริง
แล้วก็ไม่อยากให้ใครไปต่อว่าโค้ชหรือว่าต้องบอกว่าต้องฟ้องร้องโค้ชนะ
ที่โค้ชเอาลูกเข้าไปบุ๋มเชื่อว่าโค้ชรักเด็กกลุ่มนี้มากกว่าพวกเราแน่นอนขอ
ชื่นชมทีมกู้ภัยที่ทุกคนที่ที่ไปช่วยน้อง
ขอบคุณทีมที่คอยสูบน้ำออกทำงานกันแบบนะตัวแบบเละเทะไป
หมดเลยนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณที่ให้เราเห็นภาพ พลังใจขนาดนี้

ก็ต้องขอบคุณพี่บุ๋มด้วยนะคะถือว่าเป็นกำลังใจหนึ่งแล้วกันค่ะ
อีกคนนึงที่ที่ฉันคุยอยู่นะคะก็คือคุยหมายถึงว่าคุยโทรศัพท์อยู่
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเขาเคยดำน้ำมาก่อนนะคะ

แล้วพอมาเจอปัญหาแบบนี้แบบที่น้องพบเจอเนี่ย
ก็เลยจะเข้าใจความรู้สึกนั่นเองนะคะ

กับความรู้สึกที่น้องปลอดภัยแล้วค่ะ
ติดตามข่าวมาตลอดนะครับสำหรับข่าวเรื่องนี้นะครับผมก็เอาใจช่วยมาตลอดนะฮะก็
เอ่อ วันเนี้ย

น้องเขายังเข้ายังทีมยังเข้าไปไม่
ถึงเลยยังต้องเจาะนู่นเจาะนี่อยู่อะไรเงี้ย
แล้วก็เพิ่งมีตอนเมื่อกี้ตอนไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา

ก็เลยเลยถามดูอะไรอย่างเงี้ยบอกอ๋อ
เขาเจอเจอเด็กแล้วอะไรเงี้ย

ซนอีก ครับก็เอ่อนี่นี่ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้อ่านข่าวว่าเขาเข้าไปทำอะไรกันเนาะเข้าไปทำไมกันอะไรเงี้ยก็ ก็ เอาเป็นว่ารอบหน้า ก็คงต้องน้องก็น่าจะมีประสบการณ์แหละน่าจะระมัดระวังตัวกันได้มากกว่านี้แล้วก็ ค่ะ ค่ะ

กันค่ะก็อย่างที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกนะคะ

พาน้องนะคะรวมไปถึงโค้ชทั้งสิบสามคนออกมาให้ได้ค่ะ

คือต้องตรวจสอบร่างกายน้องด้วย
แม้ว่าอาจจะผิดคาดไปนิดนึง
ก่อนหน้านี้อาจจะมีการเป็นห่วงว่าน้องอาจจะแบบไหวหรือเปล่า

แต่พอตัดภาพไปเนี่ยเจอน้องโอ้โหทุกคนจิตใจเข้มแข็ง

แล้วก็ยังพูดจาตอบโต้สื่อสารกันได้
ตอนนี้อยากรู้มากนะว่าตอนที่น้องกับโค้ชอยู่ในถ้ำกันเนี่ยนะคะ
มีการพูดกันยังไงมีการให้กำลังใจกันยังไง
ว่าเราจะอยู่ต่อเราจะสู้ไหวเดี๋ยวจะต้องมีคนมาเจอ